หลานเสพกัญชาคุ้มคลั่งทำร้ายยายแท้เลยฮะ

ไอ้นะ

เปิดประตูหมดเลยเดี๋ยวตำรวจมาเอาไป
กูไม่มีหรอกอะไรกูก็ไม่มีเงิน

อุ้ย
ทำไมมือไม่มีเหรอ
จะสะกิดยายทำไมต้องเอาแบบตีนเขียแบบนี้ด้วยอะ
นี่หลานแท้ๆกับยายแท้ๆนะ
หลานก็คือนายเอนามสมมุติครับ

เอาเท้าเขียคุณยาย

จะมาเอาอะไรกับยายยายไม่มีเนี่ย

คนในบ้านถ่ายเอาไว้ครับ

ทำร้ายยายนกที่พิการนะ

ร่างกายซีกซ้ายของยายขยับไม่ได้ครับ
แล้วในเอเอาตะกร้าเนี่ยมาตีคุณยายอีก
เอาเท้าเขี่ยเอากระป๋องยากันยุงเนี่ยกระป๋องยากันยุงมาปาใส่ยายอีกเหตุเกิดในบ้านในพื้นที่ตำบลวังกระแจะ
นี่นายเอนะเราเบลอหน้าไว้ได้คุยกับยายนกด้วย
ยายนกเล่าให้ฟังว่าไอ้หลานเอเนี่ย

แต่ตนเองไม่มีเงินเพราะมีรายได้จากเบี้ยคนพิการแค่แปดร้อยบาทนี่
ยายนกเขาบอกแล้วก็มีแค่เบี้ยสูงอายุแค่หกร้อยบาทเท่านั้นเอง

ฉันไม่เคยทำอะไรมันเพราะฉันพิการ
แล้วเขาป่วยเป็นอะไรอะหลานอะ

มันอยากได้รถ และจอดอะ
สองคนเขาแหละเอารถไปจำนำฉันบอกว่าเรือเข้าได้
ให้หาฉันหารถให้มัน

ยายนกเล่าให้ฟังด้วยว่าพ่อแม่ของหลานเอเนี่ยนะแยกทางกัน
พ่อของเอเนี่ยทำประมงแต่เรือประมงยังไม่กลับเข้าฝั่งเลย
เอก็เลยเครียดคุ้มคลั่ง

ณะที่ลูกพี่ลูกน้องของเอครับบอกว่าปกติแล้วเอมันอารมณ์ดีนะ
มีมาช่วงหลังนี่แหละเอน่าจะเสพกัญชาหนัก

ที่สำคัญคือเอมันชอบทำร้ายยายนกอยู่บ่อย
บางครั้งก็มักจะคว่างสิ่งของในบ้านเนี่ยจนได้รับความเสียหายครับ
นี่ลูกพี่ลูกน้องบอกแบบนี้ใช่ไหมแต่ ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยเอเหรอ เออ
เอือมละอา เอือมไปหมดแล้วไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลยนี่สงสาร อืม
สงสารยาย ยายเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆต้องมาอยู่ในสภาพ แบบ นี้ ค่ะ ครับ เหมือนจะ เราได้ยิน เสียงนะ
แล้วคดีเราว่ายังไงทางคดีเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจไม่ได้ส่งตัวในเอให้พนักงานสอบสวน
เพราะว่าตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบสารเสพติด
แต่ส่งไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลตราดแล้วก็ให้แพทย์ตรวจเรื่องสุขภาพทางจิตแทนนะครับ
แต่หลังจากนี้นี่สิ ไม่รู้ว่าหลานเอจะกลับมาอยู่กับยายนกหรือเปล่านะฮะ